แล้วก็แม่เป็นความหวังของคนไทยที่อยากฉีดวัคซีนเหมือนกันนะครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับ
ในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรกิติมศักดิ์

คุณวราพรคุณเบิร์ตค่ะ ค่ะ

ว่า เรื่องของมาตรฐานในการที่ผ่านการรับรองการพิจารณาเนี่ย ค่ะ

ก่อนอื่นนะคะต้องต้องบอกว่าวันนี้จริงแล้วก็เป็นข่าวที่เป็นความภาคภูมิใจ
คำถามที่ประชาชนสับสนก็คือว่าเรื่องคุณภาพของวัคซีน
จะถูกส่งเข้าไปทดลองในห้องปฏิบัติการ
ไม่ว่าที่จะเป็นที่ สหภาพในที่อังกฤษนะคะที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ที่ออสเตรเลีย
แน่นอนค่ะการผลิตวัคซีนซึ่งซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ
เป็นสิ่งที่สำคัญต่อมวลมนุษยชาติ
ดังนั้นทุกอย่างจึงต้องผ่านขั้นตอน
เนื่องจากว่าเป็นวัคซีนที่ฉีดเข้าร่างกายมนุษย์นะคะ ก็ทุกอย่างได้ผ่านมาตรฐานอย่างแน่นอน
ส่วนข่าวลือที่ว่าวัคซีนบาง แบชไม่ได้มาตรฐาน หรือบางแบชไม่ได้มาตรฐาน อืม

อืมค่ะแล้วปริมาณการผลิตในครั้งนี้ที่จะส่งมอบนี่เราผลิตเท่าไหร่คะ
แล้วก็ค้นพบว่าเราเป็นจริงๆแล้วก็เป็นบริษัทที่ก่อตั้งขึ้น
โดยพระ ราชปนิ
ทานของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะจนส่งต่อมาถึงรสิบนะคะ
ก็เป็นบริษัทที่ลงทุนไป ห้าพัน ล้านนะคะ
แล้วก็เป็นบริษัทที่เขาค้นพบว่ามีศักยภาพในการที่จะสามารถเดิม
เราเป็นบริษัทผลิตยาชีววัตถุนะคะ
ซึ่งยาหลักๆที่เรา ผลิตก็คือยาต้าน ยากระตุ้นเม็ดเลือดแดง อืม
สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการไตวายนะคะ
รวมทั้งที่สำคัญคืออันนี้ที่คนถามกันเยอะ
ก็คือยาเพิ่มเม็ดเลือดขาวสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ได้รับเคมีบำบัดนะคะ
ซึ่งจริงๆก็อย่างที่ทราบกันว่ายาพวกนี้เป็นยาที่ ส่วนมากจะ import มาจากต่างประเทศ
ซึ่งอันนี้เราเป็นผู้ผลิตตั้งแต่ต้นน้ำสู่ปลายน้ำ
ครับคุณนวลพันธ์ครับคำถามสำคัญเลยฮะ

อันนี้แป้งต้องตอบตรงๆนะคะ แป้งคิดว่าแต่ละวัคซีนเนี่ยเนื่องจากว่าเป็น
แต่อันนี้ก็ตอบจากหนังสือที่อ่านทั่วๆไปนะคะจากบทวิจัยต่างๆเนี่ยก็คิดว่าวัคซีนแต่ละตัวก็อาจจะมีผลข้างเคียง
ผลิต เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยถือว่าเป็นวัคซีนที่ผลิตอย่างรวดเร็ว
เกือบจะทุกวัคซีนในในโลกนี้ตอนนี้นะคะ
ดังนั้นเนี่ยแป้งเชื่อว่าผลข้างเคียงเนี่ย
ครับ ได้ครับ อะ ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับวันนี้นะครับคุณพันธ์ครับ ค่ะขอบ

คุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับในฐานะท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรกิติมศักดิ์
เขาบอกว่าเพียงฉีดเข็มแรกเนี่ยนะครับ
จะสามารถลดความรุนแรงของโรคโควิด สิบเก้า ในระดับที่
คือไม่ต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ตัดสินใจนะครับฉีดวัคซีนเพื่อตัวคุณเองครับ ค่ะ